ส่วนเคสที่ระยองนะคะคนเป็นแม่นี่แทบช็อกเลย
เห็นสภาพลูกอะค่ะเดินถือเขียวตัดปามเปื้อนเลือดมาหา
แล้วบอกว่าแม่พาไปส่งที่บ้านน้องหน่อยสิ
ฆ่าพ่อแล้วนะบอกแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกแม่ก็อึ้งแม่ก็ช็อกว่านี่มันคือยังไงเรื่องจริงหรือโกหก
สุดท้ายไปดูที่บ้านฆ่าพ่อจริง
เอาเขียวตัดปั๊มนั่นน่ะฟันพ่อตามร่างกายหลายแผลจนพ่อเสียชีวิตอยู่คาบ้านแบบนี้ค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็หนีไปแต่สุดท้ายตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สามที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ผู้ตายชื่อในเปล่งแก้วมณีอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่ใกล้ไร่สับปะรดตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยถูกฟันเป็นแผลชะกันหลายแห่งนะคะ
ใกล้กันมีเขียวตัดปามเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย
คนก่อเหตุก็คือลูกชายแท้ชื่อว่านายรณชัยอายุสามสิบปีค่ะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานนี้แล้วนะคะ
คือลูกชายนายรณชัยเนี่ย ติดยาคือมีพฤติกรรมเสพยาเป็นประจำชาวบ้านใช้คำนี้ติดยามาเป็นสิบปี
แล้วก็ดื่มเหล้าเมาไม่รู้เรื่องทะเลาะกับพ่อแล้วก็ไปเอาเขียวตัดปั๊มเนี่ยไล่ฟันพ่อจนเสียชีวิต
พอฆ่าพ่อเสร็จวิ่งไปบอกแม่บอกฆ่าพ่อแล้วนะแล้วขี่
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหนีไปแม่ก็เลยต้องรีบมาดูที่บ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ คุยกับแม่คนก่อเหตุแล้วก็ภรรยา
ผู้ตายอะค่ะบอกลูกชายเดินถือมีดมาหาเหมือนไม่มีอะไร
เกิดขึ้นเลยแล้วบอกพาไปส่งที่บ้านน้องหน่อยสิฆ่าพ่อแล้ว
นะแม่บอกตอนแรกแม่ไม่เชื่อเพราะลูกชอบพูดเล่นแบบนี้
เป็นประจำตกใจนะคะพูดเล่นบอกฆ่าพ่อแล้วฆ่าพ่อ
แล้วแบบนี้เป็นประจำเนี่ย หัวค่ำเธอกลับถึงบ้านปรากฏ
สามีตายจริงแม่หันไปตะคอกถามลูกชายเลยบอกมึงทำ
เขาทำไม แล้วแม่บอกแม่จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านลูกชาย

ครับผม หนูก็ไม่เอกใจหรอกว่าเขาจะไปฆ่าพ่อเขาเอง
ตรงหน้าสนามมาจ้า

จากกล้องวงจรปิดริมถนนบึงสำงามชากนาคลองสิบแปดตรงนี้ค่ะ
จับภาพตอนที่นายรณชัย ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เลี้ยวมาจากถนนสามสี่สี่บ้านบึงแกลงตอนทุ่มหนึ่ง
่งหน้ากลับไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ซาเล้งคันนี้รณชัยเป็นคนขี่แล้วแม่นั่งมาด้วย
ก็ตรงกับข้อมูลที่แม่ให้การบอกว่าพอเกิดเหตุแล้ว
ลูกชายบอกให้พาไปหาน้องชายที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่อำเภอหนองใหญ่
แล้วก็รับสารภาพว่าฆ่าพ่อแท้ของตัวเองไปแล้ว
ซึ่งตอนนั้นทั้งแม่และน้องชายก็ยังไม่เชื่อค่ะ
วงจรปิดอีกมุมหนึ่งตอนทุ่มห้านาที
จับภาพตอนที่นายรณชัยขี่ซาเล้งผ่านกล้องตัวแรกมาจนถึงตัวที่สองตัวนี้
กลับไปยังบ้านพักจุดเกิดเหตุ
จนกระทั่งถึงบ้านพักช่วงหัวค่ำแล้วทุกคนก็เห็นว่า
พ่อแล้วจริงๆอะนะคะ ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภวังจันทร์จับตัวรณชัยได้แล้วนะคะ หลังจากย่องกลับมาบ้านพักเมื่อช่วงเช้าตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักพร้อมกับอาวุธก่อเหตุคือเคียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณดนระวีเนี่ย
ก็ไปตามความคืบหน้าคดีที่สพวังจันทร์
อยากจะรู้ถึงแรงจูงใจ

รณชัยก็มีท่าทีเรียบเฉยแบบนี้ค่ะ

วนไปวนมาให้การงง

เขาทะเลาะกันแล้วพ่อเอาหนังสติ๊กไล่ยิงเขาก็เลยต้องเอาเคียวต่อสู้
แต่เขาอะถือเคี้ยวไว้เฉยนะ พ่อเดินเข้ามาให้เคียวฟันเอง
เขาใช้คำนี้นะคะแล้วก็ถามว่าแล้วปมก่อเหตุคือทะเลาะกันเรื่องอะไร
เขาบอกทะเลาะกันเรื่องน้ำพ่อเมาแต่เขาไม่ได้เมาแล้วก็ไม่เสพยาด้วย
ประโยคสุดท้ายพีคที่สุดพี่อุ๋ยเขาบอกว่า พ่อผมยังไม่ตายนะครับ

เหรอ อันนี้ผมผมถือเคียวแล้วก็บาด

เออทำไมพ่ออย่างนั้น
พ่อหนังติ๊กแล้วยิงผมครับ อืม ทะเลาะ
กันตอนนั้นทะเลาะเรื่องน้ำแบบแบบว่า
โอเคโอเคโอเคเมาไหม พ่อพ่อเมา
แต่ผมไม่เมาครับ ขออนุญาตครับ ไม่เสพครับ แล้วเราเสพมาไหม ไม่เสพเหรอ ไม่เสพเลยใช่ไหม พ่อด่าอะไรเราแรงไหม ขออนุญาตครับ แต่แต่
พ่อผมมีชีวิตอยู่นะครับ
ก่อนก่อนเกิดเหตุพ่อด่าด่าอะไรเราแรงหรือเปล่า ด่าด่า
บอกว่าด่า มามามานี่มานี่ด่าว่าไง ด่าด่าแบบนี้ครับ
ด่าว่าไอ้โง่ ครับ ไอ้โม่อย่างนี้เหรอ แล้วเราก็โกรธเลยอย่างนั้นนะนะ
แต่พ่อผมยังมีชีวิตอยู่นะครับพูดประโยคนี้ประมาณสามรอบ

หนังสติ๊กมาแล้วยิงพ่อเดินมาโดนฟันเอง
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุนะคะลักษณะเป็นขนำกลางไร่สับปะรดแล้วก็สวนยางพารา
ตรงนั้นเนี่ยมีรอยเลือดมีหนังสติ๊กมีกระเป๋าใส่ยาเส้นของผู้ตายตกอยู่ด้วย
ได้คุยกับตำรวจชุมชนเขาบอกว่ารณชัยอะ ติดยามานานมากแล้วเป็นสิบปีเลย
พฤติกรรมคือชอบเดินถือเคียวข้างถนนลักษณะเหมือนคนป่วยจิต
ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดภาวะไปกันหมดเพราะกลัววันหนึ่งจะไปทำร้ายใครเข้า
ก็ไม่คิดเลยว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือพ่อแท้ๆของรณชัยเองนี่แหละ
ถือมีขอเดินตามมันก็เดินมันคำเนี่ย ผมอยากจะเกิดจะโดนเลยบอกเอาแล้วสักวันผมคิดนะสักวันมึงต้องโดนแน่ๆต้องฆ่าคนนั้นคิดจริง
ริงๆไม่ผิด เป็นคนเสพยาเสพติดไหม แต่ก่อนมันเสพมันเสพนะแล้วมันก็หลอนตั้งแต่มันหลายเรื่อง กี่ปีได้แล้วครับพฤติ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตรงห้องพักจุดที่นายรณชัยไปหลบซ่อนตัวก่อนจะถูกจับได้นะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นขนำเล็กปลูกติดกันสามห้องอยู่กลางสวนยางพารา
จากการสำรวจในห้องเนี่ยค่ะก็มีแค่ยากันยุงกับผ้าห่มถูกทิ้งเอาไว้เท่านั้น
ได้คุยกับเพื่อนของรณชัยนะเขาบอกว่าเขาก็เป็นเพื่อนกับรณชัยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
รณชัยเนี่ยเป็นคนเงียบนิ่งไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เคยเห็นรณชัยทะเลาะกับพ่อนะ
เท่าที่รู้จักกันมาก็ไม่เคยเห็นรณชัยไปหาเรื่องใคร
ก็จริงรณชัยอาจจะติดยามานานจนมีอาการทางประสาทหรือเปล่าเลยก่อเหตุขึ้น เขาก็เงียบอย่างเดียวอะพี่คือคุยอะไรก็เงียบยิ้มอย่างเดียว
แตงโมคือชื่อเล่นของรณชัยนะคะ
เบื้องต้นญาติญาติก็นำศพของนายเปล่งมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลอง สิบแปด
เพื่อทำพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วค่ะ